คุณผู้ชมจำได้ไหมที่มีคลิปโอ้ตอนนี้แชร์กันเยอะ

อยู่ดีไม่รู้หยิบถุงขึ้นมาแล้วทำท่าสูดดม
เป็นจังหวะด้วยนะคือมันเห็น ใช่ แล้วคุณผู้ชมรู้ไหม ที่ดึงดาว
พอแชร์กันไปเยอะมากหลายคนคอมเมนต์นี่ดมกาวหรือเปล่า
เอาอย่างนี้เดี๋ยวมาบอกเพราะว่าเขาตามตัวเจอแล้ว
ไปดูคลิปตอนนั้นอีกรอบหนึ่งแล้วกันค่ะ
โอ้โหนี่แหละโอ้โหนี่คุณผู้ชมรู้ไหมคะ
คลิปนี้นะโอ้โหคนแชร์กันว่อนเลย
คอมเมนต์ต่างนานาบางคนบอกอ่าอย่าพึ่ง
ไปตัดสินพี่เขาเขาอาจจะเอาอะไรขึ้นมา

ที่ฉันกำลังรอฟังอยู่ว่า มันจะเป็นอะไรได้อีก

ทีนี้เนี่ยพอเราคือทีมข่าวของเราเองก็มีการสอบถาม
ไปกับทางด้านของคนคนถ่ายคลิปด้วยนะคะนางสาววรินทร์เองเนี่ย
เขาก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตรงแถวตรงสี่แยกไฟแดง

ก็เห็นแท็กซี่สีเหลืองคันนี้จอดตรงนั้นแปลก

แถมจอดและลักษณะเหมือนเอาถุงอันนี้ขึ้นมาดม
ก็สงสัยแล้วแหละว่าดมกาวหรือเปล่าล่ะค่ะ
ล่าสุดนะคะไม่ต้องเลยค่ะไม่ต้องรอค่ะ
กรมการขนส่งทางบกเปิดเผยแล้ว
ตามตัวได้แล้วจ้า คนขับคือใคร
ชื่อนายทองมาดวงเฉลิมอายุสี่สิบเอ็ดปี
และคุณผู้ชมเขายอมรับแบบนี้ว่า
วันนั้นน่ะดมกาวจริง
โอ๊ยแล้วพี่มาขับรถสาธารณะได้ยังไง
ดมกาวจริงค่ะแน่นอนว่านะคะ
ก็มีความผิดตามกฎหมายว่าด้วยเรื่องของรถยนต์
เพราะตัวเขาเองไม่มีใบอนุญาตขับรถยนต์สาธารณะด้วยนะ
อันนี้มีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนปรับไม่เกินหนึ่งพัน

อีกข้อหาหนึ่งคือใช้สารเสพติดหรือของมืนเมาขณะขับรถ
อันนี้ก็โทษจำคุกไม่เกินสามเดือนนะคะหรือปรับตั้งแต่ สองพัน ถึง หนึ่งหมื่น
หรือทั้งจำทั้งปรับยอมรับ
แต่โดยดีว่าตัวเองดมกาวจริงล่ะค่ะ
ก็มีความผิดนะคะแน่นอนว่ายังไงก็ต้องแจ้งความ
ทีนี้ก็มีการส่งตัวเขาไปสอบสวนที่สนพญาไทย

มันเกิดขึ้นบริเวณนั้นนะเป็นสอนอท้องที่นั่นเองล่ะค่ะ

เจ้าของรถเพราะว่าพี่คนนี้เขาไม่ใช่เจ้าของรถไง

เจ้าของรถถามมีความผิดไหมแน่นอนมีความผิดฐานยินยอมให้ผู้ขับรถคนนี้ที่ไม่มีอนุญาตไม่มีใบอนุญาตมาขับรถสาธารณะนะคะเจ้าของก็โดนไปด้วยเหมือนกันค่ะ